ยอดเยี่ยมมากนะครับในแบตมินตันชิงแชมป์โลก
เราไม่เคยผ่านเข้ารอบตัดเชือกเยอะขนาดนี้มาก่อนครับ
ไปดูผลงานการแข่งขันในหญิงเดี่ยวก่อนนะครับ
รายการนี้เก็บคะแนนสะสมไปโอลิมปิกเกมด้วยครับ
รอบแปดคนหญิงเดี่ยวตัวแทนของเรารัชนกอินทนนท์ครับน้องเมย์
มือ อันดับหกของโลกนะครับแชมป์ปีสองพันสิบสามนะครับ
เจอกับทางเยียวเจียหมินครับดาวรุ่งจากสิงคโปร์ที่รอบสองเนี่ย
เอาชนะอากาเนสยามาคุชิมือหนึ่งของโลกมาได้
แต่เกมนี้ครับรัชนกก็ประสบการณ์ครับ
อาศัยความเก่าเกมแล้วก็ลูกนะครับโฟร์แฮนด์คอสคอร์ด
ทำได้ดีเลยครับชนะไปสองเกมรวดครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เข้ารอบรองครับ
แข่งประมาณหนึ่งทุ่มบ้านเราวันนี้ครับ
อย่างที่ทราบเมย์เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วนะครับ
ดังนั้นการเข้ามาถึงรอบนี้ถ้ามองเกมต่อเกมต่อเกมก็ถือว่าไม่เหนือความคาดหมาย
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คิดว่าพอใจกับฟอร์มในวันนี้
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็หวังว่าจะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ
ส่วนคู่ผสมเดชาพลภัวรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยครับ
คู่มือสี่ของโลกก็ยังคงทำผลงานยอดเยี่ยมอาศัยความเร็วและการเล่นด้วยกันมานานครับ
ความสัมพันธ์ดีจริงๆครับ สามสิบเอ็ด นาทีครับใช้เวลาเอาชนะโรบินทาเบลลิงกับทางเซเลน่าพีค
คู่ม้ามืดจากเนเธอร์แลนด์ไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ครับเข้าไปเจอกับ หวังยี่ลู่นะครับ
กับทางหวงตรงปิงคู่มือสองของโลกจากจีนนะครับ
ก่อนอันนี้เคยมีนักกีฬาคู่ผสมก็คือสุดเขตนะครับกับสรารีเคยทำได้นี่เป็นคู่ที่สองครับ
ส่วนชายเดี่ยวไม่เคยมีมาก่อนนะครับในประวัติศาสตร์ครับที่เราเข้ามาถึงรอบตัดเชือกนะครับ
น้องคนนี้ทำให้เห็นแล้วครับกันตะพลหวังเจริญครับมือสิบห้าของไทยที่สามครั้งเนี่ยไม่เคยนะครับ
เอาชนะโจเทียนเฉินมือสองโลกจากไต้หวันแต่เมื่อวานนี้พลิกล็อกครับเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเกม
โดยรอบรองกันตะพลจะไปพบกับเฉินหลงครับมือห้าของโลกจากจีนครับ
ชายเดี่ยวเราไม่เคยเข้ารอบตัดเชือกชิงแชมป์โลกนี่คนแรกนะครับเน้นย้ำว่าต้องเชียร์กันเยอะๆเลยครับ